คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
มีสามอุบัติเหตุเกิดขึ้นสามจังหวัดด้วยกัน
แต่เน้นย้ำว่าเป็นลักษณะของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามถนนเส้นทางใหญ่
ก็คือเส้นทางที่ขับเพื่อที่จะข้ามจังหวัดนะคะ
จุดแรกเกิดขึ้นที่นครสวรรค์ค่ะ
ก็คือเป็นการเส้นทางสายเอเชียเพื่อขึ้นไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
อุบัติเหตุนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
คือนายประสิทธิ์ชาวเวียงอายุสี่สิบปี

หลังจากเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตลำตัวขาดเป็นสองท่อนเลยนะคะ

นอกจากพบศพแล้วใกล้กันพบรถจักรยานยนต์

ห่างออกไปอีกห้าสิบเมตรพบรถยนต์กระบะด้านหน้าพังเสียหาย
นายอภิรักษ์สิริวิลัยอายุยี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถกระบะ
บอกกับเจ้าหน้าที่แบบนี้เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
เบียดกับรถเก๋งอีกหนึ่งคันอยู่ด้านหน้า
หลังจากนั้นรถจักรยานยนต์ล้มลงที่เลนขวาสุด
ด้วยการที่ตัวเองเนี่ยขับรถกระบะมาด้วยความเร็วเลย
เบรกไม่ทันค่ะชนซ้ำ
และแถมทับร่างของผู้เสียชีวิต
ลากไปไกลห้าสิบเมตรจนเสียชีวิตเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายอภิรักษ์
คนขับรถกระบะไว้ก่อนและจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ว่ารถจักรยานยนต์ถูกเบียดล้มจริงหรือไม่ค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะเป็นเรื่องของรถจักรยานยนต์
คราวนี้เกิดขึ้นที่ถนนรังสิตนครนายกค่ะ
เข้ารังสิตอำเภอธัญบุรีปฐุมธานีค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อจอดอยู่ช่องทางที่สอง
ใกล้กันพบรถกระบะแต่รถกระบะคันนี้ถูกรถจักรยานยนต์
เสียบคาอยู่ที่ด้านท้ายเลยและมีร่างของนายอติชาติ
วัยเวทาอายุสิบหกปีเป็นนักศึกษาปวช.
นอนเสียชีวิตศีรษะยุบจมกองเลือดอยู่กลางถนนนะคะ
นอกจากนี้เจอผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนค่ะ
คือนายสรวิทย์สิริจัญญาอายุสิบหกปีเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่นำตัวรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นางวิรงรองพุ่มจันทร์คนขับรถกระบะให้การค่ะ
บอกว่าถูกรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาขี่มา
ที่เขามากันสองคนเนี่ยนะคะชนท้ายก่อน
ทีนี้มองไปที่กระจกด้านข้างเห็นคนเจ็บนอนอยู่บนถนน
แต่เห็นแป๊บเดียวเท่านั้นเองรถสิบล้อขับตามมาพอดีค่ะ
เบรกไม่ทันทับนักศึกษาคนนี้เสียชีวิตค่ะ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ตั้งข้อกล่าวหาใครนะคะ
บอกว่าจะต้องรอสอบปากคำนักศึกษาผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
ก่อนสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ ส่วนที่เลยนะคะ
สามล้อสกายแล็บคันนี้ค่ะพานักท่องเที่ยวขึ้นภูอีเลิศ
สายด่านซ้ายปากหมันในอำเภอด่านซ้ายทั้งคนขี่
ทั้งนักท่องเที่ยวที่จ้างมาเป็นผู้หญิงสองคน
ได้รับบาดเจ็บจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่านักท่องเที่ยวจ้างเหมาให้
ขึ้นไปที่ตีนภูอีเลิศนะคะทีนี้มาถึงจุดเกิดเหตุล้อระเบิดค่ะ
ก็เลยเสียหลักวิ่งตกถลายลงข้างทางไปเกือบยี่สิบเมตรจนทุกคนในรถเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บก็คือคนขี่นะคะและนักท่องเที่ยวเป็นผู้หญิงสองคนนะคะ
ติดตามเรื่องสุดท้ายค่ะ อันนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เสียความรู้สึกนะคะ
ขอผู้ใช้รถใช้ถนนรายหนึ่งค่ะก็คือไปเจอรถที่เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน
หลบให้เป็นการอำนวยความสะดวกแต่กลับพบว่าเป็นขบวนรถฉุกเฉิน

ไฟแดงนะครับ ไฟแดง ขณะที่คนอื่นก็ติดไฟแดงครับรถกลุ่มนี้ผ่าไฟแดงที่แยกบ้านไร่อุทัยธานีนะครับดูกันชัดๆนะครับว่าดูความเหมาะสมการกระทำของรถนะครับผ่าไฟแดงนะครับผ่าไฟแดงรถมีคันหนึ่งไปกันไว้ให้นะครับมีรถกระพริบไฟกระพริบไปกันไว้ให้นะครับดู ลองลองดูนะครับ เจ้าที่บ้านเมือง
ที่กันผิดนะฮะผิดกฎหมายด้วยนะคุณไม่ได้มีอำนาจถึงขนาดที่จะไปกันชาวบ้านให้ให้รถขบวนของคุณไปได้ไม่ใช่รถของตำรวจไงแต่ทำแบบนี้ก็ก็
ผิดนะ ผิดพรบการจราจรทางบกปีสองห้าสองสอง ใช่ เนี่ย
และผ่าไฟแดงด้วยนะคะ นี่ทุกคนเขาติดไฟแดงอยู่นะคะตัวเองนี่ผ่านไปเลยนะคะ ใช่ใช่
เขาบอก กลุ่มเนี่ยมีประมาณ ห้าสิบ คัน เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวไม่ใช่น้อยๆนะ ห้าสิบ คันเลยนะคะ ทุกคันเลย
คนที่โพสต์คลิปนี้เขาทิ้งข้อความเหน็บแนมไว้ด้วยว่า ประเทศอื่นมีไหมครับ แต่ประเทศกูมีทำได้อย่างไรนะ